แม้ว่าประเทศไทยเคยมีการเสนอแนวคิดการสร้างโรงไฟฟ้า
จากถ่านหินนะครับแล้วก็มีเสียงคัดค้าน
แต่ว่าในญี่ปุ่นนั้นการมีโรงไฟฟ้าประเภทนี้
ช่วยในการที่จะบริหารจัดการทั้งต้นทุน

ติดตามจากรายงานโดยคุณจิรภาสุริสุขครับ
ฐานหินในกองนี้นำเข้ามาจากอินโดนีเซีย ออสเตรเลีย และรัสเซีย
เป็นเชื้อเพลิงผลิตไฟฟ้าของโรงไฟฟ้าถ่านหินฮิตาชินากะ จังหวัดอิบารากิ ประเทศญี่ปุ่น
ซึ่งญี่ปุ่นเลือกใช้พลังงานไฟฟ้าจากถ่านหินเป็นอันดับสองรองจากก๊าซธรรมชาติ เพราะมีต้นทุนที่ถูก
โดยพื้นที่ทั้งหมดของโรงไฟฟ้าแห่งนี้มีขนาด หนึ่งล้านสี่แสน ตารางเมตร
เกิดจากการถมทะเล ตั้งอยู่ห่างจากกรุงโตเกียว หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตร
ภายใต้การบริหารงานของบริษัทเทปโก้
โดยจะมีลานเก็บฐานหินที่นำเข้ามารองรับได้สูงสุด แปดแสน ตัน
พร้อมระบบป้องกันที่รัดกลุ่ม
กองสีดำๆที่เห็นอยู่ด้านหลังนี้นะคะ จะเป็นลานเก็บถ่านหินค่ะ
ซึ่งจะติดอุปกรณ์สปริงเกอร์ฉีดน้ำไว้ ซึ่งจะฉีดน้ำวันละสองรอบค่ะ
รวมถึงยังติดอุปกรณ์แผงกันลมแบบนี้นะคะ
เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้ถ่านหินเหล่านั้นฟุ้งกระจายออกไปค่ะ
โรงไฟฟ้าแห่งนี้จะมีกำลังการผลิต สองพัน เมกะวัตต์ต่อวัน
ใช้ถ่านหินเป็นเชื้อเพลิงวันละ หนึ่งหมื่นหกพัน ตัน
จ่ายให้กับประชาชนในเขตคันโตและกรุงโตเกียวด้วยค่ะ
นายซึเนะโยชิคาซามิ ผู้จัดการโรงไฟฟ้าพลังงานความร้อนฮิตาชินากะบอกว่า
โรงไฟฟ้าแห่งนี้จะมีเจ้าหน้าที่ด้านสิ่งแวดล้อมคอยตรวจสอบคุณภาพน้ำและควันที่ปล่อยออกมา
เพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบต่อชุมชน
โดยที่ญี่ปุ่นจะไม่มีการต่อต้านโรงไฟฟ้าถ่านหินจากประชาชน
เนื่องจากก่อนที่จะก่อสร้างนั้นจะเปิดให้ข้อมูลกับประชาชนให้ครบถ้วนก่อน

มีทั้งการประเมินผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม
และเปิดรับฟังความคิดเห็นให้กับประชาชนได้เข้ามาแลกเปลี่ยนข้อมูลได้ทุกเวลาค่ะ
ส่วนขี้เท่าที่มาจากการผลิตไฟฟ้านั้นจะนำไปถมทะเล
เพื่อนำไปก่อสร้างโรงไฟฟ้าใหม่เพิ่มเติมค่ะ
ในส่วนของไทยเองนั้นคงต้องรอติดตามกันว่า
การก่อสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินในภาคใต้
จะเกิดขึ้นได้จริงนั้นหรือไม่

เพราะว่ามันจะทำให้ต้นทุนค่าไฟถูกกว่า

ไม่ว่าด้วยเหตุอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
แนวโน้มราคาเนี่ยมันขึ้น

ถ้าถ้าเราไม่สามารถสร้างฐานหินได้นะครับ

ญี่ปุ่นเตรียมจะก่อสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหิน

ซึ่งน่าจะเป็นต้นแบบสำหรับไทย
ที่การก่อสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินในญี่ปุ่นนั้น
สามารถสร้างความมั่นคงด้านพลังงาน
คู่ไปกับการดูแลสิ่งแวดล้อมและคนในชุมชน
ให้สามารถอยู่ร่วมกันได้ค่ะ
จีรภา สุริสุข ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน